ผมถือโอกาสเล่าแล้วกันนะครับเพราะหลายคนก็จะ

เปิดข้อมูลให้ได้มากที่สุดก่อน
สองผมต้องพยายามสร้างกลไก

มันหัวซุกหัวซุนหรือเหนื่อยที่
สุดให้ได้ก่อน ดังนั้นผม

กลไกข้อที่สองก็คือว่าการขออนุญาต

สุดคือการตรวจรับงานครับ

ถนนทางเท้าหรือว่าการลอกท่อลอก
ครองต่างๆและสิ่งที่

อัศวินตรีอัศวินตรี
นะครับซึ่งนั้นคณะกรรมการชุดนี้

สกจากก้าวไกลเพราะว่าอะไรฮะ

ชนด้วย เพราะไอ้กฎหมายกฎระเบียบ

แก้ไขข้อบรรยัติต่างๆให้มันถูกต้อง

ผมคิดว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างสำคัญ ห้าร้อย ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย
เราสามารถให้มีผู้สังเกตการอิสระ
และข้อบรรยัติที่ผมจะให้

หมดเวลาครับผมโอ้โหแม่น่าเสียดาย

อย่าไปตอบคำถามดีกว่าไอ้พี่ค้างไว้เนี่ย
มาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่าประเด็นของคุณวิโรจน์ชัดเจนเลยนะฮะ

เอาละฮะก่อนที่พวกคุณจะมีเวลาเจ็ดนาทีนะครับ
วิโรธมาถึงตรงนี้
คุณมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ยับยั้งได้
คนในสามนาทีแรก เราจะมาดูครับว่า
คุณวิโรจน์จะใช้สิทธิ์ยับยั้งใคร
คุณบุ๋มฮะ อ้าวคุณบุ๋มปนัดดา โอเค โดนอีก แล้ว เพราะว่า เมื่อกี้ เมื่อกี้
เพราะฉะนั้นโดนอีกแล้วคุณปนัดดา
เพราะฉะนั้นพี่ชีวิตพร้อมนะฮะ พี่มดดำพร้อมนะฮะ พร้อมครับ

คุณรู้ไหมว่าปีหนึ่งเจ็ดหมื่นล้าน
ปีเท่าไหร่คุณคูณเข้าไปเลย สามแสนห้าหมื่น ล้าน
ผมไม่ได้บอกเลยนะว่าใครทำใคร กินอืม
แต่ที่สงสัยจริงเลยนะมันไม่ใช่หรอกครับ
สามร้อยห้าร้อยเรื่องเล็ก
เพราะมันตั้งสามแสนห้าหมื่นล้านนะ อืม
ผมถามคำเดียวเลยนะชัดเลย
ไอ้บริษัทกรุงเทพธนาคมเนี่ยมันทำอะไร
กรุงเทพธนาคมเดี๋ยวนี้ยังไม่จบ
ก็ ขอให้ฟังไว้หน่อยนะครับ
เพราะว่าคุณจะไปจับเทศกิจปะโถ

คุณเอ๋ยเดินผ่านสารพระภูมิยังยกมือไหว้เลย
นะฝรั่งถามว่ามีอะไรในสารพระภูมิ

เบื้องต้นเนี่ยงบการเงินต้องเปิดให้โปร่งใสก่อน

คือไอ้โรงขยะที่อ่อนนุชฮะ

คุณทำได้ไม่สมบูรณ์

และที่ดึงกันอยู่ทุกวันนี้ต้องไปตรวจสอบด้วยว่า

มันมันมันเดินอยู่แล้วเข้าไปเรื่องโรงขยะที่อ่อนน
และที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าผมมีข้อบัญญัติอีกแบบหนึ่งที่จะ
ให้จะขอให้สกก้าวไกล

จะได้ไม่มีแบบพลพลตำรวจตรีปวีณไง
เปิดโปงแล้วได้อะไรต้องหนีหัวซุกหัวซุน

และนำมาซึ่งการสอบสวนและเอาผิดคนที่กระทำความผิด

บางคนบอกว่าตอนนี้ทุกคนจะหาเสียง

แต่เขาลาออกจากสสมาเพื่อลงผู้ว่า

เราไม่อยากเห็นการยกระดับสภากรุงเทพมหานครแบบ

มันจะเปลี่ยนไปยังไงถ้าคุณเข้าไปมันจะเปลี่ยนไปยังไง

คุณมดดำ ปลดล็อกคุณปนัดดาแล้วฮะ
เคยเห็นการตรวจสอบงบประมาณไหม

เคยเห็นข้อบัญญัติแบบ chic chic cool cool แบบปกป้องแล้วก็ดูแล
คนที่ออกมาเปิดโปงข้าราชการที่ออกออกออกออกมาเปิดโปงไหม

เว็บไซต์นี่ต้องมีอยู่แล้วนี่ถือว่าขั้นต่ำสุดเลย
ที่ให้ประชาชนสามารถเข้าไปดูข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง
และไม่ใช่แค่ข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างนะคุณบุ๋ม
ต้องดูความคืบหน้าของโครงการ
ถ้าคุณบุ๋มรู้โอ้อีแป้งจะแตก
ในโครงการลอกท่อลอกคลอง

เดือนที่ผ่านมาคืบหน้าไป แปดเปอร์เซ็นต์จะบ้าตาย

คุณรู้ไหมว่าลุงติดเงินกรุงเทพอยู่สามหมื่นล้าน

ติดเงินกทมสามหมื่นล้าน

มันขึ้นอยู่ว่าคนกล้าทวงหรือเปล่านี่ไงนิสัยของคน
ให้คนอื่นยืมเงินไงจะไม่กล้าทวงไงหน้าบางไง

นี่ไงคุณมดดำ อ่าอ่าอ่า

ไม่ได้ติดหนี้ผมนะติดหนี้คนกรุงเทพทุกคน
มีเวลาอ่ามา ถูกมาก อย่าเพิ่งสามหมื่นล้านอย่าเพิ่งไปทวง

คืออย่างนี้ฮะเราถึงเราถึงต้องมีไงฮะที่ผมบอกไงว่า
เบื้องต้นเดี๋ยวเราเติมสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุใช่
เด็กเล็กแล้วก็ ผู้พิการ คำถามว่า
ก็นี่ไงคือการจัดเก็บภาษีที่ดิน

คนตัวใหญ่ในทุนอสังหาในทุนสุราในทุนห้าสิบสินค้า

ไปซอยแล้วก็ไปปลูกกล้วยปลูกมะนาว
แล้วบอกว่าเนี่ยที่อโศกเนี่ย

เลี่ยงภาษีที่ดินชัดๆ
แทนที่จะเก็บได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน

คุณจะไปเก็บจากนายคนรวยมาให้

ผู้ว่าต้องเป็นภารกิจของสกด้วย
และสกกลุ่มอื่นผมไม่มั่นใจ
แต่ถ้าสกก้าวไกลนี่ชูสุดจักรแลน

จะมีงูเห่าเหมือนสอง

แต่การทำงานสองปีที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วจะเข้ากับคนอื่นเขาได้ไหมล่ะ

คุณบุ๋มอยากให้ผมไปรักกับคนแบบนั้นเหรอ?

เครื่องไอ้งบที่จะไปขอซื้อเครื่องสูบน้ำ
แบบเคลื่อนที่เอาไว้เร่งสูบน้ำ

จะบ้าตายแต่เอางบไปทำคลองช่องนนทรีพันล้านจะบ้าตาย
คุณเห็นการจัดงบที่มันไม่เห็นหัวประชาชนไหมล่ะ?

ยอมแพ้วิโรจน์
คุณสังเกตดูได้ว่ารัฐบาลพรรคนี้ก็

ผู้ว่าเดี๋ยวจะไปเป็นพวกเดียวกันกับรัฐบาลนะ

แต่ผมกลัวว่าคุณวิโรธกำลังจะเอาประโยชน์ตรงนี้
ที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาล
มาเป็นผู้ว่าและก็ถล่มรัฐบาล
ซึ่งในความคิดของผมเนี่ยผู้ว่าควรจะเป็นผู้ประสานงาน
เพราะไม่มีทางที่ผู้ว่าจะได้เงินมาหรือว่าจะได้เงินมาโดยการทำอะไรก็แล้วแต่เถอะ

คุณวิโรธก็จะต้องมีท่าทีสนับสนุนรัฐบาลด้วย
ขอรัฐบาลนะช่วยกทมหน่อยกทมขาดเงิน ยังไงคุณ
คุณวิโรจน์จะทำได้หรือเปล่าที่ผมเป็นห่วงตรงนี้

งบกทม สี่พัน ล้านเป็นงบเลยไหม
งบที่กทมต้องเอาเงินท้องถิ่นไปสนับสนุนรัฐบาลนะครับ
ไม่ใช่รัฐบาลให้เงินนะไอ้สองหมื่นล้านเนี่ย

แต่ยังมีงบบอกว่าให้งบสนับสนุนรัฐบาลที่กทมต้องจ่าย
เพื่อให้รัฐบาลได้ หน้าสี่พันล้านเรื่องอะไรครับ

ผมเข้าไปดูก็ตอบไม่ได้

ที่ไปอุดหนุนรัฐบาลเนี่ย
พี่เอกำลังเครียด แม่เป็น
เจ็ดนาทีที่ยาวนานเหมือนทั้งชีวิตของกู
เป็น
เจ็ดนาทีที่เท่าชีวิตกูเลยคุณผู้ชม
แม่บอกเลยยอมแพ้คนนี้เลย
ยังไงมดดำ ทำไมอะ

คือเรารู้จุดประสงค์มุ่งมั่นเขาเลย

ผมเชื่อว่าทั้งสามท่านที่เหลือมีในใจเหมือนกัน

อันนี้ในในมุมของคนกรุงเทพคนหนึ่งนะครับ ก็ ครับผม
ก็เชื่อมั่นครับในเรื่องของการปราบคอร์รัปชันน่าจะได้แน่นอน
แต่มิติของผู้ว่าอาจจะต้องหลาย ๆ อย่างครับ

คือคอร์รัปชันเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนครับ ครับ
ทุกคนที่เข้าไปต้องลุยเรื่องนี้เต็มที่แน่นอน ครับ
ก็ยืนยันว่าโปร่งใสคอรัปชั่นเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเริ่มทำ
ครับโอเคพี่เอมองไงครับ

มุมแรกก็คือถ้าเกิดผู้ว่าไม่เอาสักอย่างนะ

ข้อที่สองนะครับ

จะทำอะไรให้โปร่งใสต่างๆได้เนี่ย

และข้อที่สามนะ

ตรงนี้ยังทำได้ครับนะ โอเคอ่าผมดีใจที่ประเด็นเรื่องของการคอร์รัปชันนะฮะผู้สมัครทุกท่านก็เห็นพ้องต้องกันว่าเป็นเรื่องสำคัญและเร่งด่วน
เอาละตอนนี้ก็ถือว่าต้องหาทางลงนะครู ดาวนะ โอ เคเมื่อกี้ก็ดูเป็นเจ็ดนาทีที่ดูเดือดแล้วกันครับ ครูดาวครับครู ดาวครับ
ด มาถึงตรงนี้ สบายๆแล้วครับคุณวิโรจน์บอกอะไรกับพวกเราหน่อยครับ
ก็ถ้าไม่ต้องการให้กรุงกรุงเทพวนลูปกับปัญหาซ้ำๆอยากให้กรุงเทพเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะครับ
ก็เลือกเบอร์หนึ่งวิโรจน์ลักขณาอดิศรครับ